เหตุการณ์นี้นี่อาสามูลนิธิ
บอกรถกู้ชีพก็จอดอยู่ในซองดี

เกียร์หมายถึงเข้าเกียร์คาไว้ด้วย

มันไปยันวีออสนะครับไปยันวีออสไปดันวีออส
วีออสนี่มี ไอ้ที่กั้นล้ออยู่ด้านหลังนะ ค่ะ ค่ะ

แล้วดันแล้วยันไปแบบนี้เข้าพงหญ้าไปเลยฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับของโรงรถแห่งหนึ่งฮะโรงรถแห่งหนึ่ง
ในซอยมังกรนาคดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
บันทึกเหตุการณ์รถตู้ของอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นโตโยต้านะ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสี่ห้าเก้าเก้าจังหวัดพยาว
จอดอยู่ในซองรถตามปกติจู่รถตู้ครับ

ที่จอดอยู่ในช่องจอดเนี่ยจนถอยนู่นน่ะถอยเข้าไปข้างในนู่นน่ะนู่นน่ะนะ
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับนำมาโพสต์ไว้ระบุว่า
รถจอดไม่มีคนขับจอดใส่เกียร์ดึงเบรกมือ

เหตุเกิดช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับ
คุณผู้ชมครับเราไปถามนายภาคภูมิปรีเลิศท่านเป็นอาสา
มูลนิธิร่วมกตัญญูท่านเล่าบอกว่า เขาเองเนี่ยเป็นคนเอารถมาจอดนะครับ
ช่วงสายจะมาดูรถเนื่องจากน้องที่ออกเวรเนี่ย
แก้วน้ำเอาไว้เดี๋ยวกลัวน้ำในแก้วมันจะหก
พอมาถึงเฮ้ยรถไปไหนอะรถไปไหนคือมองไปตรงที่จอดตกใจก่อนเลย
รถไปไหนนะครับไขประตู ลานจอดเข้าไป
เนี่ยดันไปชนวีออสเข้าไปในพงหญ้าแบบนี้เลยเขางงครับ
อย่างที่ผมบอกเขาบอกเขาจอดใส่เกียร์ด้วยดึงเบรกมือ ด้วยเออ

ทำไมรถมันไหลไปได้ทั้งที่ไม่ได้สตาร์ทและไม่มีคนขับครับ
พอไปถึงโรงจอดรถปุ๊บ เอ้ย ดูเข้าไปในที่ที่ห้องที่จอดรถ
รถเราหายไปไหนก็ตกใจแล้วรถเราหายไปไหน
ก็ไขเข้าไปดูแต่ว่ามีคนมีคนมุงดูอยู่ประมาณสองสามคน
ปรากฏว่ารถเราเนี่ยไหลจากจุดจอดเราไปที่ฝั่งตรงข้าม
ตก ทะลุลงไปที่จากจากจากจุดจอดนะครับ
ทะลุที่กั้นลงไปที่พื้นที่บ้านของโรงจอดรถ
เราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยทำไมทำไมรถมันถึงไปได้ขนาดนั้น
รถเราจอดผมดึงเบรกมือใส่เกียร์
รถไม่ได้สตาร์ทผมตัดระบบไฟ

ก็ยังงงแล้วก็ยังเป็นยังเป็นคำถามกันอยู่ว่า

ช่างยนต์ขอความรู้หน่อยครับ

ส่วนรถคู่กรณีเองก็งงนะครับ
กับเหตุการณ์แต่ว่าก็รับผิดชอบกันแล้วนะ
เอาเข้าศูนย์ซ่อมแล้วในวันนี้

พี่ภาคภูมิเนี่ยเขาบอกว่า
เขาซื้อมาจากน้องที่อยู่ที่พยาว

เดิมคันนี้เป็นรถพยาบาลครับคุณผู้ชม

แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน

หลังจากนี้นะครับก็ยังจะใช้งานอยู่
ไม่ขายแหละแต่ตอนนี้ไม่กล้าขับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามผู้ดูแลสถานที่

เจ้าของรถตู้บอกว่าใส่เกียร์ไว้
แต่ทำไมรถมันถึงเคลื่อนตัวไปได้ทั้งอย่างนั้นน่ะ นะ

ไดสตาร์ทมันอาจจะช็อตก็ได้

แต่อาจจะเกิดการช็อตหยุด

จึงทำให้รถมีแรงดันไปเรื่อยๆ

ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีแนวปูนกั้นรถเก๋งอยู่ด้านหลัง

แต่หากมองในมุมของความเชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณ
เจ้าของรถตู้เนี่ยบอกว่าไม่เคยรับคนตาย
นะรับแต่คนเจ็บแต่ที่นี่มีเรื่องเล่ากันว่าเจ้าหน้า
เจ้าที่แรงแล้วก็มีเรื่องของนะเจ้าที่

อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล